ไปดูที่ศูนย์อำนวยการเรื่องของการทำฝนหลวงนะครับ

เป็นผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออก
ก็สั่งการให้นักบินกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำการขึ้นบิน
เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ
ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดบรยองไปโปรยสารในพื้นที่รอบกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยนายประสบบอกว่าจากการที่ดูเรื่องของสภาพอากาศนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในกรุงเทพ
แล้วก็พื้นที่โดยรอบได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงได้มีแผนการบินในพื้นที่ของอำเภอพนัสนิคม
เพื่อก่อให้เกิดก้อนเมฆโดยส่งเครื่องบินคาซ่าสองเครื่องขึ้นบินในช่วงเช้า
ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
โดยเฉพาะตอนนี้ก็มีความเย็นที่มาจากจีนแผ่ลงมาด้วย
จึงต้องประเมินว่าอากาศเย็นนั้นจะมีผลต่อกรุงเทพ

ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดนะฮะว่าแผนนั้นจะทำอย่างไร

ถ้าอากาศลงมาคลุมแบบนี้โอกาสจะเกิดฝนก็น้อยลงไปอีกนะครับ
ขณะที่ทางด้านศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกสนามบินอู่ตะเภา
สถานีเรด้าตรวจอากาศก็ปรากฏว่าไปพบกลุ่มก้อนเมฆ
ไปก่อตัวบริเวณอำเภอบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเซา
แล้วก็องคารักษ์ที่นครนายกศูนย์ฝนหลวง
ก็เลยนำเครื่องบินของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สองลำนะคะคุณผู้ชม
เอาสารเคมีทำฝนหลวงใส่ลำละหนึ่งตัน
บินปฏิบัติการบริเวณตอนบนของอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ฉะเชิงเซารวมถึงนครนายก
โปรยสารเคมีทำฝนหลวงปฏิบัติการโจมตีก้อนเมฆ
ให้เมฆลอยตัวเป็นฝนหลวงแล้วก็ตกทั้งในพื้นที่ฝั่งธนบุรี
แล้วก็ฝั่งกรุงเทพด้วยเป็นการบรรเทาปัญหาฝุ่นละออง
นะคะ ขณะที่นายสมคิดจันทรมฤกษ์นะฮะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ก็สั่งการให้นำเครื่องจักรกล เพื่อไปฉีดพ่นละอองน้ำสองเครื่อง
ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เพื่อไปฉีดพ่นละอองน้ำในการลดฝุ่นละออง
สำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก สองจุดห้า ไมครอน
ในพื้นที่สมุทรสาครตอนนี้อยู่ที่เกณฑ์เฝ้าระวัง ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองก็เกิดจากการก่อสร้างถนนบนถนนพระรามสอง
การระบายมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็การเผาในที่โล่งครับ
ทางจังหวัดก็มีการประกาศเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน
ก็คือบริเวณทางคู่ขนานถนนพระรามสองอำเภอเมืองสมุทรสาคร
และบริเวณตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนครับ
ทางจังหวัดก็ยังสั่งการให้สำนักงานขนส่งจังหวัดตรวจสอบรถต่างๆที่ใช้งาน
ตรวจเรื่องของควันดำอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งให้อุตสาหกรรมจังหวัดควบคุมกำกับดูแล
โรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยควันแล้วก็ฝุ่นละออง
แล้วก็ให้เกษตรกรจังหวัดนะฮะประชาสัมพันธ์ห้ามเผาขยะ
แล้วก็เผาเรื่องของเศษวัชพืชในพื้นที่โล่งแจ้งด้วยนะครับ
ทีนี้คุณนอกจากเรื่องของการเผาแล้วสาเหตุหลักเลย
ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยนะคะมันมาจาก พวกควันจากท่อไอเสีย อืมใช่ครับ